กลับไป

หน้าร้อนต้องยกให้ไทยแต่น่ารักกว่าใครต้องให้คู่นี้เลย
ก็เนี่ยใครว่ารักรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง

ที่พากันจับมือเหินฟ้าวิวารูตั้งแต่ต้นปี
สงสัยได้เวลาพี่จิ๊บน้องจ๋าจะได้เป็นป๊าหมาสักทีเนอะ

ดูสิคะดูพี่จิ๊บก้มเงย

อุ๊ย จะมีน้องหรือเปล่าคะ

คลอดแต่ไม่ได้ท้อง
โอเค จัดหนักจัดเต็มทั้งคุกกี้นมสดขนาดนี้

พุงไม่ใช่ลูกค่ะ แต่เชื่อเหอะขยันหยอดกอดซ้ายหอมขวา
เติมหวานกันถี่เบอร์นี้ ข่าวดีคงรอไม่นานใช่ไหมคะ น้องจ๊ะจ๋า